บรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้ก็คึกคักนะคะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากคนที่เขาเรียกว่าคนรักลุงตู่นะคะ
ก็มาอำลานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายนะคะ
ในฐานะนายกรัฐมนตรีรักษาการที่จะปฏิบัติงานภายในธรรมเนียบรัฐบาล
ก่อนที่จะเปิดทางให้มีการเตรียมสถานที่ค่ะ

คุณผู้ชมค่ะพลเอกประยุทธ์ก็มาด้วยวันนี้มารถเบนซ์ส่วนตัวค่ะ
ไม่ได้ใช้รถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
พอมาถึงก็ไปไหว้สารพระภูมิเจ้าที่ประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ก็จะมีกลุ่มสวกลุ่มพลเอกประยุทธ์เดินทางมาเข้าอำลาด้วย
อย่างเช่นพลเอกอู๊ดเบื้องบนพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์
พลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร
หลังจากเข้าพบพลโทเจรศักดิ์อนุภาพ
สวก็บอกว่ามาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์
เพราะว่าถือว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่น
เคยทำงานร่วมกันมาตอนเป็นทหาร
แล้ววันนี้พลเอกประยุทธ์ก็มอบหนังสือสองเล่มนะคะ

นอกจากนี้ก็ยังมีนายอนุชานาคาสัย
วันนี้นำพวงมาลัยมากราบอำลา

บอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้บังคับบัญชาที่ดี

ที่มีกับพลเอกประยุทธ์ไว้ตลอดไปนะคะ
ส่วนนายเสกสกลอัตถาวงศ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
วันนี้มาด้วยชุดคุยค่ะ

แล้วก็ทำงานมาหลายรัฐบาล
ไม่เคยเจอผู้นำประเทศคนไหน

จนกว่าตนเองจะสิ้นลมหายใจค่ะ
ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะไปอวยท่านนะ
แต่ตั้งแต่ผมอยู่มาหลายรัฐบาล

ไม่เคยเจอไม่เคยเจอนายก

ที่มีความตั้งใจและทุ่มเทเสียสละ
เหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ดังนั้นแล้วเนี่ยความรักความศรัทธา
ที่ผมมีให้กับท่านพลเอกประยุทธ์

จนกว่าผมจะสิ้นลมหายใจ
เราทุกคนก็มาให้กำลังใจเท่านั้นเอง

ภาวะความเป็นผู้นำของท่านนายกคือถ้าเปรียบกับหนังสือเล่มนี้ก็คือท่าน ยังไงก็

เราชื่นชมท่านตั้งแต่ เป็นนักเรียนมาด้วยกัน

เราก็เป็นผู้ใต้บัญชาท่าน เราก็ทำงาน สนองนโยบายท่าน
และวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์นะคะ
แล้วก็คุณอนุทินก็ร่วมรับประทานอาหารกลางวัน

คือระหว่างที่ทานอาหารกลางวันเนี่ย

บอกว่าหลังจากนี้ก็จะไปพักผ่อนค่ะ

เพราะว่าชอบอ่านหนังสือเลี้ยงสุนัขนะคะ
แล้วเพลงที่แต่งเนี่ยก็ชอบทุกเพลง

ถ้าหากว่าสถานการณ์ในประเทศสงบเรียบร้อย
ไปนานแล้วไม่ได้ตั้งใจจะอยู่จนถึงขนาดนี้
ผู้สื่อข่าวถามว่าประทับใจอะไร
กับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา

การประชุมคอรมอที่เรียบร้อยทุกสัปดาห์
และพอใจกับทุกโครงการของรัฐบาล
ก็กินไปคุยกันไปนะคะ
ส่วนหลายคนที่ใจหายเมื่อนายกพ้นตำแหน่ง
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าตนเองก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ขอฝากประเทศชาติบ้านเมืองไว้ในมือทุกคนด้วย
ตอนคุยเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวบอกนายกก็คลอเพลงสะพาน
อันนี้เป็นเพลงที่ท่านแต่งเองก็คลอเพลงไปด้วยค่ะ
ก็อยากอยู่กับครอบครัวอะไรทำนองนี้นะ
นั่นก็รู้อยู่แล้วว่าเรามันเหมือนชีวิตเราก็หายไปเก้าปีอะ จริงก็มากกว่านั้นนะเพราะเราก็อยู่ใน กาก้ามอะไร
การซึ่งมันทุกอย่างมันเป็นไปตาม สภาวะตอนนั้นตอนนี้มัน
วันนี้มันก็สงบเรียบร้อยมาระดับที่น่าพอใจมันจะ ก็คิดว่าถ้าเรา
ช่วยกันรักษาอันไว้มันก็ก็ไปได้ประเทศก็ไม่ได้คิดมาถึงวันนี้หรอก เธอก็รู้ว่า มันเข้ามายังไงสถานการณ์
เป็นยังไง ถ้ามันเรียบร้อยฉันก็ไปนานแล้ว ถ้ามันสงบเรียบร้อยไม่มีปัญหามันก็ไป ก็ไม่ได้ตั้งใจอยู่มาถึงขนาดนี้หรอก
เพลงสะพานนะก็อาจจะไม่คุ้นหูเท่ากับเพลงคืนความสุขเนาะ

นั้นจะโอ้โหติดปากมากเลยนะคะนี่ค่ะบรรยากาศวันนี้ค่ะ
ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะวันสุดท้ายเนาะ
ก็เต็มไปด้วยความรักความอาลัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
วันนี้ส่วนตอนนึงก็ยอมรับบอกส่วนตัวเป็นคนขี้โมโหนะ
ไวทำไวนึกย้อนกลับไปก็รู้สึกเสียใจ
แต่ก็ขอให้ดูที่ผลงานก็แล้วกัน แล้วก็ฝากไปถึงเกรียนคีย์บอร์ดด้วยค่ะ
บอกว่าไม่โกรธใครทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะรักหรือจะด่า
แต่ขอให้มีเหตุมีผลถ้าหากทุกคนบิดเบี้ยวไปหมด
จะเป็นอันตรายกับประเทศค่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศที่ทำเนียบวันนี้นะคะ
แล้วตอนบ่ายโมงยี่สิบเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็เดินลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ
สักการะนะคะพระพรมบนตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็พบกับข้าราชการทำเนียบ
ที่วันนี้นำดอกกุหลาบสีแดงมามอบให้ มีวงดนตรีนะคะ

ก็วันนี้ได้กล่าวกับข้าราชการบอกว่าอะไรก็ตาม
ทำให้พวกเราไม่สบายใจไม่พอใจก็ขออภัย
และขอให้เดินหน้าอย่างปลอดภัยเจอกันข้างนอก

แล้วมีเพลงศรัทธาของหินเหล็กไฟด้วยค่ะ
โอ้โหหลายเพลง ครับ หลายเพลงเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ในหลายๆส่วนเก็บมาให้ได้ดูกันนะครับ ฮะ
เพราะว่าหลังจากนี้ท่านก็ไม่ได้เข้าทำเนียบแล้วก็จะต้อง
ในธรรมเนียบเพราะว่าจะเป็นการเตรียมสถานที่
เพื่อรับคอรมอชุดใหม่นะคะ
นี้จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่

ที่การนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะนะคะ
มนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

มือลาข้าราชการประจำธรรมเนียบนะคะ
ก็เคลื่อนออกจากธรรมเนียบรัฐบาลตอน สิบสี่ นาฬิกากับอีก สี่ นาที
นี่ถือเป็นวินาทีสุดท้ายใน ทำเนียบรัฐบาล ของพล เอกประยุทธ์จริงๆนะ เนี่ย สุดท้ายจริงๆ เออ
เนี่ยค่ะเคลื่อนออกไปรถกระจกแล้วก็เอามือแบบสัมผัสนะ
คนที่ที่มาส่งในวันนี้ก็ไปที่ถนนพิศนุโลกนะคะ
คือคือคนที่มาส่งเนี่ยก็เรียงแถวส่งกำลังใจและตะโกนนะคะนายก
นายกบางคนวิ่งตามเอาดอกไม้ไปให้ด้วย
นายกพลเอกประยุทธ์ก็เปิดกระจกโบกมือรับดอกไม้
นี่บรรยากาศสุดท้ายจริงคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะจะมีประชาชนด้วยนะคะ